เจ็ดคนนะคะ ฉันชอบตรงที่ว่ามีผู้ชายที่ช

สำคัญ

อยากเล่นกับดาวจ้ะ แม่ มากลับ มากลับมา พี่บอล

นแล้วอุ๊ย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ

สำคัญ

พร้อมแล้วหมุนเลย
เอ่อใครบ้างเอ่ยมีน้องพลอยนะครับน้องหญิงนะครับ
น้องกุ้งแล้วก็คุณเนมอ่าสามหญิงหนึ่งชายนะฮะ
เลือกใครดีครับ เลือกน้องพลอยด้วยกันครับผม
อะเลือกน้องพลอยนะฮะน้องพลอยแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ พลอยเรียนศิลป์ภาษาจีนนะคะ
ด้านหลังพลอยก็จะจัดดอกไม้ไว้เต็มเลยค่ะ
บอกมาสองอย่าง มีใครพูดภาษาจีนได้ไหม?
พูดถึงว่าตัวเองเนี่ยเรียนภาษาจีนนะ แล้วข้างหลังนั้นมีดอกไม้
ไม่รู้จะถามเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า จะเอาใครมาช่วยดีครับ
นี้นะพี่บอลเลยพี่มา

มีสิทธิ์ กลับไว

ดอกไม้ในภาษาจีนกลางพูดว่าอะไรคะ นี่ไง ดอกไม้ ดอกไม้ในภาษาจีนกลางเรียกว่าอะไรนะฮะ พี่ต้องรู้ดิ

น่าจะเป็นข้อที่
ข้อที่หนึ่งนะครับตอบว่าเหมยนะฮะ
ดอกไม้ภาษาจีนกลาง
คือเหมยใช่หรือไม่ครับ

โทษพี่เขา นะฮะ ขอโทษนะ มากลับมากลับมาเราผิดด้วยกัน ขำขำขำไหมล่ะ

มาที่วงล้อมหาชนมาครับผม

หยุดที่ใครเอ่ยนะครับ
มี คุณเต้ยนะฮะคุณตามคุณนิดแล้วก็คุณก้อง

คุณตามนะครับ เลือกคุณตามนะฮะ คุณตามแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตามนะฮะ
เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะ

แบบนี้รู้เลยต้องเอาใครมาช่วย เออ เอฟ เอช เอ็ม นะฮะ

ใช่ไหมคะ เออ เออมาเอง

เดี๋ยวหมดได้นะอย่างเงี้ย

ข้อนี้ไม่น่าจะยากนะฮะ
ข้อหนึ่งเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาเนี่ย

พี่อ้ำบอกว่าปีนี้ฉันขอไม่รับแล้ว
ซึ่งความเซ็กซี่ของนิตยสารนี้

เราคิดว่าคุณปูปรายาเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในปี

สี่ค่ะ นี่อ่าพี่เชอ รี่เขาวิเคราะห์เป็นคุณปูเฉียบ

รับไปแล้วสามเหรียญครับ
สวยๆสิ นี่ เดเด เด เดเดเดเดเดเออเออเดเดไม่ใช่ ระดา
นี่หนูเล่นแนวฮาเดินแนวฮาใช่ไหม เดินแนวฮา

เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วคนเดียวนะฮะในรอบที่แล้วนะครับ

คุณวิชัยแล้วก็น้องไก๊

น้องแพร ก็ได้ค่ะ ค่ะ น้องแพรนะ
แพร่ครับผมแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรค่ะ อยู่โรงเรียนวัดปากนางเพลง
วันนี้มารำมวยไทยค่ะ

จะเกี่ยวกับมวยไทยไหมถ้าเกี่ยวกับมวยไทยสามท่านข้างหลัง

พี่บอลมาเร็วมาเร็วมาช่วยน้อง

เอาล่ะครับผม มีอยู่เจ็ดเหรียญที่เหลือ

เป็นสามก็ได้

จะเกี่ยวกับมวยไทยหรือไม่ขอคำถามครับ
ท่าที่หนูทำเมื่อกี้คือท่าอะไรคะ
ท่าไหว้ครูเมื่อสักครู่นี้ที่น้องเขาทำเนี่ยคือท่าอะไรนะครับ
ท่าก็บอกอยู่แล้ว มันเหิน ว่า
ใช่ไหม
เทพนมนี่คือเทพนม ใช่
ด้วย
ใครดึงพี่
พี่จ้าจ๋าก็แช่งดังไปเนี่ยตกจริงเลยเนี่ย ป้าไม่ได้คิดอะไรเลย

ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก หงเหินข้อนี้สามเหรียญใช่หรือไม่ครับ

สวยงามมากนะฮะนี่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

มี คุณแทนนะฮะมีป้าเตียงนะครับ
เลือกใครดีครับ ลูกเสือ

สวัสดีครับชื่อชินครับ อยู่ป หก ครับ ชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ครับ โอ้โห ประวัติศาสตร์ เออใครดีนี่สาม
คนนี้อยากจะให้ใครมาช่วย พี่จ้าจ๋า
การน่าจะให้พี่จ๊ะจ๋านะ ใช่ครับ เออปหกแต่ปหกคงไม่ยากหรอก นะเออ อ่า สามเหรียญได้ไหมสามเหรียญได้ไหมหรือกี่เหรียญดีน้องจ๊ะจ๋า เลย
ลงสามนะได้นะ อ่านี่ต้องลุยกันแบบเต็มที่เลยสามเหรียญจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือไม่จ๊ะน้องชิน
คำถามของผมก็คือศตวรรษใช้เรียกระยะเวลากี่ปีครับ
ดูจากหน้าผมนะฮะ ดูนะฮะ ไม่รู้แน่นอน รู้
ถ้าเป็นศตวรรษจริงๆมันก็มีทศวรรษ สิบปีทศสิบนะคะ ใช่
ตอบว่า หนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยปีคือศตวรรษนะครับผม
ไปดูเฉลยครับร้อยปีใช่หรือไม่ครับ

ปีเรียกว่าทศวรรษครับ ส่วน หนึ่งพัน ปี เรียกว่าสหัสวรรษครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หนึ่งร้อย ปีค่ะ

เยี่ยมมาก แล้ว

รอบนี้น่าจะเป็นรอบตัดสินนะฮะ

แล้วก็ที่สะสมไว้นะครับ
เหลืออยู่นะฮะกับตัวเองอีกสี่เหรียญนะครับ

วงล้อมหาชนมาครับ
มาแล้วหมุนเลย

มีพี่วันนาน่าจะขายทองนะ
แล้วก็มีนะฮะคุณปิ๊กนะครับ
แล้วก็มีคุณนบอ่าแล้วก็คุณตั๊ก

นะครับผมอ่าผมเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูล เออ จะถามเกี่ยวกับ นั่นเลย
ลิเวอร์พูลไหมนะฮะในลิเวอร์พูลพอได้ไหมฮะพี่บอล ผมเด็ก
ผี เออเขาเด็กผี ไม่แต่

แต่ไม่รู้ว่าเขาจะถามเกี่ยวกับฟุตบอลหรือเปล่านะครับ ค่ะ

องก่อนมะ สอง ฮะ

เผื่อว่ารอบหน้าอีกสองอะไรอย่างงี้
มาดูนะฮะว่าสองเหรียญจะถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ

เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้าหรือว่าเบอร์สิบ
ข้อนี้ถ้าหนูตอบผิดตกรอบครับ
นั่นไงสตาร์ท รถรอเลยลูก เอ้ย ห้ามผิดนะครับ
หนูคิดว่าไง

มั่นใจนะอะต้องตอบแล้วนะครับตอบว่า

ใช่หรือไม่ตอบผิดตกรอบครับข้อนี้

นะครับ แต่แต่นึกว่าแรมค่ะ ไปไหน

พี่บอลอะ

อ่ามาที่น้องหลินตอนนี้นะฮะ

พร้อมแล้วหมุนเลย

คุณวิวนะฮะ แล้วก็คุณเบนซ์ธนชาตินะครับ

เจอคำถามง่ายเข้ารอบทันทีนะครับ

เอาเป็นไหนๆก็เด็กมาหมดแล้วก็ วิวแล้วกันค่ะ

เด็กสุดในนี้น้องวิวจะพายเข้ารอบหรือเปล่านะครับ
ขอให้น้องวิวแนะนำตัวหน่อยครับ

หนูเป็นเด็กยุคใหม่ชอบเล่นทวิตเตอร์ค่ะ

ไอ้เรื่องเทคโนโลยีนี่ตอนนี้พี่กำลังศึกษาไฮไฟอยู่

เดี๋ยวนี้ พี่

เลือกเลยเลือก เลยเลือกเลย เลือกเลย

พี่เชอรี่พี่บอลแล้วค่ะก็เป็นพี่
เออ จ๋ามาเว้ย จ๊ะจ๋าบ้างมา
ถ้ารู้นะ ถ้ารู้นะเดี๋ยวพวกพี่ช่วย เออ พูดเลย เทคโนโลยีนี่มันห่างไกลจริง เออนะฮะ
ข้อนี้นะครับถ้าน้องหลินลงสามเหรียญและตอบถูกเข้ารอบไปเลย
อ่านะครับ ถ้าลง สาม เหรียญ นะครับค่ะตอน นี้มีภาษีเยอะสุดใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ อะ กดเลยครับ
มาดูนะฮะว่าสามเหรียญนี้จะพาเข้ารอบเลยหรือเปล่านะครับ

ไม่แน่ใจว่า ร้อยยี่สิบ หรือ ว่าร้อย สี่ สิบ หรือว่าร้อยสี่ สิบใช่ แปลว่า

ร้อยยังไม่ใช่มันเหมือน หนึ่งกับสี่ตัดละ

น้องหลินจะเชื่อตัวเองตอบว่า

เรื่องไม่จำกัดนะครับขอเชื่อตัวเองนะครับ